ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะฮะอยู่ที่ยะโสธรเนี่ย
เขาเอาคลิปไปโพสต์ในสังคมออนไลน์นะครับอ่าเพจดังดังอย่าง
แล้วเขาไปแจ้งความแล้วนะฮะ นี่เขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ย ค่ะ
มีตำรวจนอกเครื่องแบบห้าคน เดินเข้าไปในบ้านเขา
เปิดประตูรั้วหน้าบ้านนี่ฮะ แล้วก็เดินเข้าไปเลย
แบบนี้ได้ด้วยเหรอทั้งทั้งที่ไม่มีคนอยู่บ้าน
ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านไม่มีหมายค้น
พวกคุณบุกรุกเข้าไปแบบนี้โดยที่ไม่มีใครอยู่เลย
มันได้เหรอ มันไม่น่ารักเลยนะคะนี่นะฮะ
คือทางเจ้าของบ้านเจ้าของคลิปเขาอ้างว่า
กลุ่มคนเหล่านี้คือตำรวจนะฮะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะฮะ
ก็มีคนที่เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านกับด้านในบ้านตรงนี้เนี่ย
ก็เข้ามาให้ความเห็นก็แตกต่างกันไปหลายอย่างนะบางคนบอก
รอฟังความอีกด้านก่อนดีกว่า ดูแล้วทะแม่งทะแม่ง อืม ค่ะ
อ่าบางคนก็บอกแปลกนะไม่มีคนอยู่แล้วไม่ล็อกประตูบ้านหรือไง
มาถึงทำไมเดินเข้าได้เลย รอฟังจากฝั่งตำรวจด้วย อืม
แต่เข้าไปแบบนี้ตำรวจก็โฉงฉ่างเกินไปอืมอ่า
บางคนบอกเกินไปไหมนี่นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นบ้านพักในพื้นที่ ยะโสธรนะฮะ ท้องที่ของสภ.เมืองนะครับ
ได้เจอกับลูกสาวของเจ้าของบ้านนะคือทางเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนโพสต์นะฮะ
เป็นเจ้าของคลิปเอาไปลงในโซเชียลด้วยนะครับ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพเมืองยะโสธรด้วยส่วนนี้ลูกสาวนะ
ลูกสาวบอกว่า เมื่อช่วงสายสายเนี่ย ได้ไปแจ้งความแล้วตำรวจนี่ฮะ
ตำรวจก็มาตรวจสอบที่บ้านแล้ว เพราะทางบ้านเองเขาบอกเขาก็ยังไม่แน่ใจในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ ทางตำรวจก็มาตรวจสอบมาบันทึกภาพสถานที่เกิดเหตุนี่ประตูรั้วบ้านตรงนี้นี่ฮะ
อ่าแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ว่าเอ๊ะตำรวจที่เข้ามาตรวจสอบเนี่ยเป็นชุดไหนแบบไหนอะไรยังไง
แต่ลูกสาวเจ้าของบ้านบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอยู่ดีดีตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ย
เข้ามาในบ้านโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะซึ่งได้สำรวจความเสียหายแล้วก็ความผิดปกติของทรัพย์สินต่างๆแล้วเดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องสำรวจดูอีกครั้งหนึ่ง
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ไม่ได้ไม่ได้แต่งกายในเครื่องแบบค่ะนอกเครื่องแบบ
เพราะว่าเราเห็นที่เขาใส่นี่แล้วเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วก็เดิน เดินเข้าไปดูเดินค้นดูเดินดูนั่นดูนี่สำรวจในบ้านเราค่ะ
เราไม่รู้ว่าเขามาหาใครหรือเขามาค้นหาอะไร อันนี้เขาไม่ได้แจ้งไม่ได้ติดต่อมาไม่มีเอกสารไม่มีหมายค้นไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวรอฟังตำรวจเขาอีกทีกันแล้วกันนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ หลายคนดูข่าว
เริ่มมีภูมิคุ้มกันแล้วนะรอฟังความจากอีกฝั่งหนึ่งก่อน